รื่องงานแสดงเนี่ยพักไว้ก่อนบ้างเพราะว่ากำลังจะฝึกฝนแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นดีเจ คุณเดี๋ยวนี้ ดีเจอะ เอองานเยอะแล้วก็สวยเซ็กซี่กันเยอะมากเลยนะ คะ ดีเจเปิดเพลง อ่าค่ะ
คิดไว้ฝันไว้นะคะว่าอยากจะร่วมงานกับดีเจระดับโลกด้วยล่ะค่ะ
คือแบบคือเห็นมานานแล้วชอบมานานแล้วนะเรื่องดีเจ
รู้สึกว่าแบบมันเป็นงานที่เราอยากทำมาก
แล้วก็เพิ่งมีโอกาสได้ไปเรียนแล้วก็ช่วงนี้ก็ฝึกอยู่
แล้วก็คิดว่าก็คงแบบว่าอยากจะแบบว่าไปให้ได้ดีในสายนี้
แล้วก็คิดอยู่ว่าแบบว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราสามารถไปได้ไกล
ก็อาจจะแบบไปถึงแบบอาจจะโปรดิวต์เพลงตัวเองอะไรอย่างนี้

คือจริงแล้วเป้าหมายก็คือแบบอยากจะไปให้ถึงแบบงานเฟสติวัลระดับโลก
เพราะว่าตัวนี้เองนี่เป็นคนชอบอยู่ใน music festival อยู่แล้ว
คือสิบปีที่แล้วเธอหน้ายังไงตอนนี้เธอยังหน้าอย่างนั้นนะ
หน้าตาน่ารักเหมือนเดิมเลยนี่ระหว่างสัมภาษณ์นะหันหลังให้เราดูด้วย
ในความเซ็กซี่ก็เลยเห็นรอยสักใหม่ค่ะ
เป็นรูปใบบัวนั่นเองนะคะก็เลยถามถึงที่มาที่ไปซะหน่อย
รวมไปถึงเรื่องหัวใจค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐที่แรกเลยนะคะ
ว่าตอนนี้มีแฟนแล้วหล่อมากด้วยค่ะ
จริงแล้วนี่มองว่าดอกบัวมันมีความหมายที่แบบ
เพราะว่าเราก็ค่อนข้างแบบหลังก็คือแบบชอบใน
เรื่องของแบบการนั่งสมาธิเรื่องของแบบศาสนาอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วย
มีแล้วมีคนรู้ใจแล้วถึงพูดตรงพูดกันมาประมาณครึ่งปีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตีนี่ก็แบบออกกำลังกายนู่นนั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เจอคือไลฟ์สไตล์ตรงกันนะคะแล้วก็เป็นแบบ
อยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันแนะนำแนะนำกัน
เขาก็สนับสนุนให้กำลังใจทุกอย่างค่ะน่ารัก
การงานก็ดีเรื่องรักก็เลิศนะคะ

เออนะคะดูจากแหม ผู้ชายที่มาด้วยนะคะ
ถ้าทางความรักจะหวานเวอร์จริงนะคะ
เราเนี่ยก็แอบซอกแทรกแล้วก็ไปเก็บภาพมาฝากกันด้วยนะคะ

ลงในอินสตาแกรมแบบรัวไปเลย